ไปที่อุทัยธานีครับหนุ่มคนนี้หลอนเลยจะไปเที่ยว
ถ้ำเขาวงทีนี้พอไปถึงเขาบอกเขาใจหายแวบ
เลยพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งเขาเจอโรงอะไรไม่รู้อะ
สีขาวโลงปริศนาตั้งอยู่
ตั้งให้ใครอะ โอ้โห มีศพอยู่ไหมอะ
โรงศพอะสิคุณผู้ชมนี่แหละครับวัดถ้ำเขาวง
ที่อยู่ในตำบลบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีอยู่ปากถ้ำเลยนะ
เขาก็เขียนโพสต์ไว้บอกว่าสงสัยจังเลยครับ
บนถ้ำเขาวงโลงอะไรผมขึ้นไปเสียวสลังวาบเลย
คนที่ยังไม่เคยไปเยือนถ้ำเขาวงก็พากันหลอนครับ
ตั้งคอสันนิษฐานกันไปต่างๆนานา
ล่าสุดเจ้าอาวาสวัดเขาวงครับอย่างพระอาจารย์บุญรุ่งทีปโก
บอกถึงที่มาการตั้งโรงศพหน้าปากถ้ำที่หลายคนสงสัยบอกว่า

เพราะไม่กล้าไปเปิดดูโรงด้วยว่ามีศพหรือเปล่า
แต่โรงนี้ถูกนำมาตั้งไว้ที่หน้าปากถ้ำมาสามสิบปีแล้วนะนี่ไง
ถ้าใครไปบ่อยก็อาจจะรู้

แล้วจุดนั้นเป็นที่นั่งวิปัสนากรรมฐานของพระสงฆ์ครับ
ที่นำมาตั้งไว้ก็เพราะตั้งใจให้เป็นอนุสติสำหรับพระในการฝึกปฏิบัติกรรมฐานครับ
แล้วก็อยากให้เป็นที่เตือนใจญาติโยมที่มาท่องเที่ยว
ไม่ได้หมายความว่าไปเนี่ยเพื่อให้ไปเสียชีวิตที่นั่นนะ
ไม่ใช่นะให้ปลงอนิจจังสังขารระลึกถึงความตายอยู่เสมอว่า
ไม่ว่าใครก็ตามหนีความตายไม่พ้นครับ
มีเกิดตั้งอยู่ดับไป ใช่แล้วซึ่งปกติส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวจะเดินมาไม่ค่อยถึงจุดนี้
เพราะว่าทางขึ้นก็ลำบากชันด้วยจะอยู่ถ่ายรูปกันแค่ด้านล่างครับ
ใครไปใครมาผ่านไปผ่านมาก็จะได้รู้ถึงว่าชีวิตเนี้ย ไม่แน่ไม่นอน

นี่ฉะนั้นถ้าใครไปวัดถ้ำเขาวงแล้วขึ้นไปถึงจุดนี้นะ

ตั้งไว้ไว้เป็นเครื่องเตือนสติ
เมื่อกี้เห็นแบบว่าเขียนเหมือนเป็นรอยจางที่ลงศพ
เป็นจุดหมายปลายเขาอะไรสักอย่างหนึ่ง
จะบอกว่าจุดหมายปลายทางของทุกคนก็ไม่พ้นหรอก

จุดหมายปลายทางของชีวิตก็แค่นี้

ทำไมมองเห็นวะ